เมื่อวานนี้เพราะว่าตามหมายมาเนี่ย

คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าบิ๊กโจ๊กรองพบตรค่ะ
จริงแล้วให้กองปราบไปขอสารอาญาออกหมายจับ
แต่สารบอกว่าสารยกคำร้องให้ไปออกหมายเรียก

ทนายธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ทนายความของแอม

ข้อกล่าวหาเดียวกันกับรองออฟอดีตสามี

เหมือนกับว่าซ่อนเร้นทำลายพยานหลักฐานเนี่ยค่ะ

สุดท้ายทนายพัฒน์ก็ไม่ได้มาตามหมายเรียก

นี่ยังติดต่อทนายพัฒน์ไม่ได้เลยนะ
เพราะพยายามติดต่อไปหลายครั้งแล้ว
เพราะฉะนั้นหมายเรียกครั้งที่หนึ่งจะออก
เพื่อให้มาพบในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภาคม
ถ้าไม่มาหมายเรียกครั้งที่สองก็จะออกอีก
และถ้าหมายเรียกครั้งที่สองไม่มาอีก
ตามขั้นตอนกระบวนการสามารถออกหมายจับได้ทันที

พอดีวันนี้ได้คุยกับทนายพัฒน์ค่ะทีมข่าวของไทยรัฐ
โทรไปสอบถามบอกทนายพัฒน์รู้หรือยังเนี่ยว่าโดนหมายเรียกนะ
ทนายพัฒน์บอกว่ายังไม่เห็นหมายนะคะ
ไม่เห็นหมายจากตำรวจมาเลยอะค่ะก็เลยไม่ได้ไปไง
เพราะว่าไม่ได้มีหมายมา
และทนายพัฒน์คิดยังไงที่กองปราบออกหมายเรียก
ตอนแรกเขาบอกเขาจะออกหมายจับด้วย
ทนายพัฒน์บอกว่าอ๋อไม่แปลกหรอกค่ะที่สารยกคำร้อง
เพราะว่าสารพิจารณาแล้วแปลว่าตำรวจไม่ได้มีหลักฐานที่จะ
เหมือนกับชี้ชัดว่าทนายพัฒน์เนี่ยมีพฤติการในการกระทำผิด

เขาก็เลยยกคำร้องตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่ง
ถูกแล้วแต่ระวังนะคะตำรวจที่จะออกหมายจับดิฉันเนี่ย
ระวังโดนนะ ดิฉันอาจจะฟ้องกลับหนึ่งห้า
เจ็ดนะคะ คุณหนุ่มก็พูดไงว่าเขาฟ้องกลับหมดนะ
ลองฟัง เออ คนที่ไปพูดถึงเขาอะ จดหมายวิธีพิจารณาความอาญา

มีบทบัญญัติที่กำหนดเอาไว้บอกว่า
ที่จะออกหมายจับได้อะนะคะ ก็จะมีอยู่สองกรณีอย่างนี้นะคะ
ก็คืออย่างกรณีแรกก็คือ
เมื่อมีหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลใดเนี่ย
น่าจะได้กระทำความผิดอาญา
ที่มีความมีมีอัตราโทษจำคุกสูง

เมื่อมีหลักฐานตามสมควร ว่า
น่าจะได้กระทำความผิด
ดังนั้นตามที่ศาลท่านยกคำร้องใช่ไหมคะ
กรณีนี้ที่ศาลยกเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นกรณีที่ตีความได้ว่า
ไม่มีหลักฐานอันสมควร
ว่าทนายแอมจะได้กระทำความผิดอาญา
และไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่า
ทนายแอมจะหลบหนี
เออหัวหน้าก็บอกว่าให้เขาออกหมายเรียกมา

จะจัดการและออกหมายเรียกออกสองครั้งด้วย

ก็ไปนับดูทนายพัฒน์เป็นตัวยืน เป็นตัวแม่ตัวเอ่อตัวยืนตัวหลักเลยว่ะ

ไม่ว่าแอมจะแต่งมาสองร้อยคนห้าร้อยคน
แต่งได้ค่ะแต่คนที่เข้ามา
จะต้องเข้ามาโดยความยินยอมของทนายคนที่หนึ่งคือพัฒน์
แปลว่าตอนนี้ก็ชัดเจนก็คือ
ไม่ว่าแอมสายนายจะแต่งตั้งทนายมาสักอีกกี่คนก็ตาม
ทนายหลักในคดียังคงเป็นทนายพัฒน์

เป็นค่ะเป็นทนายหลักเพียงหนึ่งเดียวอยู่ตอนนี้
แต่ถ้าหลังจากนี้แอมจะมีการเซ็นแต่งตั้งทนาย
ขึ้นมาอีกเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของแอมก็ได้เหมือนกัน
และนี่มีกระแสข่าวลืมมาด้วยนะคะว่า
กับคดีนี้ อาจจะยื่นฟ้องและอาจจะฟ้องชุดสืบสวนทำคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วยเหมือนกัน

อาจจะ อ๋อหมายถึงว่ามีข่าวหรือว่า
คุณแอมก็คือจะให้ทนายพัฒน์เนี่ยฟ้องดาราพิธีกรรายการต่าง
มีการนำเสนอข่าวในช่วง และชุดทำคดีตำรวจชุดทำคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วย
แต่ก็ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ตอบเรื่องนี้นะคะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะทำได้
แต่ก็รอดูว่าว่าจะยังไงแบบไหนละกัน
หมายถึงว่าที่นำเสนอข่าวเข้ามาโดยตลอดถูกต้องไหมเขาก็จะฟ้องแล้ว
ก็ยังไม่รู้แหละว่าเขาจะฟ้องใครบ้างหรือว่าจะฟ้องในข้อหาอะไรบ้าง
แต่มีข่าวเฉยๆว่าเขาอาจจะฟ้อง อืม ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา